ที่ภูเก็ตเนี่ยมีเปิดยันหว่างกันนะคุณน้ำแข็งคุณขวัญนะแล้ว
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวแล้วก็เลยตีสองครึ่งไปแล้ว
นี่ยันตีสี่เลยนะ อีกนิดหนึ่งเช้าแล้วนะ โอ้โห อืม
ก็เลยแจ้งชุดเฉพาะกิจกรมการปกครองบุกไปหน่อยฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับจะขอดำเนินการตรวจสอบนะครับขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ
มา เออพ่อขึ้นเวทีเลยนะ เปิดไฟเปิดไฟเมื่อกี้แหมเพลง แล้วพ่อก็จะบอกว่าเปิดไฟเปิดไฟ
กำลังเพิ่งขึ้นเลยนะฮะนี่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ก็นำกำลังไปตรวจสอบร้านนี้ชื่อว่าราตรีคลับครับ
อยู่ริมถนนใกล้แยกกระทู้กลางเมืองกระทู้จังหวัดภูเก็ต
เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนมาว่าเนี่ยตรงนี้เปิดเกินกว่ากฎหมายกำหนด
เปิดเกินเวลาแล้วก็มีการขายเหล้าขายเบียร์เล่นดนตรี
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันยันเช้ายันหว่างเลยยันสว่างเลย
แล้วตอนตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ประกาศให้ร้านเปิดไฟ
แล้วขอให้นักเที่ยวกว่าร้อยคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ให้อยู่ในความสงบให้นั่งอยู่ที่โต๊ะก่อน
เพลงก็เล่นกันไปสักพักหนึ่งก็เจือนๆอยู่เหมือนกันนักเที่ยว
เจ้าหน้าที่แฝงตัวเข้ามาสืบสวนก่อนเข้าจับกลุ่มครับ
คือมีการส่งเจ้าหน้าที่มาในคราบนักเที่ยวก่อนนะ
แล้วพบว่าร้านนี้เปิดถึงตีสี่ครับ
กระทั่งพอมันเลยเวลาที่กฎหมายให้เปิดบริการได้
ร้านก็ยังปล่อยให้นักเที่ยวดื่มกินกันอยู่ในร้าน
เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณชุดจับกลุ่มก็เลยบุกเข้ามา

แม่จากน้ำเปล่าก็เป็นน้ำกร่อยไปเลย
เวลาเดียวกันครับเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งบุกเข้าตรวจค้นร้านอีกร้านหนึ่ง

ตรงข้ามกับร้านนี้เลยฮะตรงข้ามกับราตรีคลับเลย
เจ้าหน้าที่ก็แฝงตัวเข้าไปแล้วพบว่าอ้าวร้านนี้ก็เปิดเกินเวลานี่นะ

มีนักเที่ยวจำนวนมากก็ดื่มกินกันอยู่ข้างในครับ
เจ้าหน้าที่ทำการบล็อกประตูก่อน

เดี๋ยวกลัวนักเที่ยวจะแอบหนีก่อนไง
แล้วก็สั่งให้ทางร้านเปิดไฟเปิดไฟ

ให้เจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรอง
เบื้องต้นครับโป๊ะเช๊ะเลยฮะ

ทั้งมหานครภูเก็ตและร้านราตรีคลับ

พอไปตรวจบัตรประชาชนอ้าว

แล้วก็มีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในเวลาห้ามขาย
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลแอลกอฮอล์ให้แก่

มีจำหน่ายสุราให้กับเด็กแล้วก็ยุโยงส่งเสริม
ให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร

ส่วนร้านราตรีคลับร้านแรกคุณผู้ชม
โดนดำเนินคดีข้อหาเปิดสถานบริการ
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ขายเหล้า

หากท่านยังละเมิดกฎหมายอยู่เนี่ยมีประชาชนร้องเรียนเข้ามา
ทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจำเป็นนะ
ที่จะต้อง จับกลุ่มร้านท่าน
แล้วก็เสนอให้ผู้มีอำนาจสั่งปิดตามกฎหมายต่อไป

ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปครับ
คำถามคือเปิดมานานหรือยังที่เปิดเกินเวลาเนี่ยเปิดกันมานานหรือยังนะฮะ
ค่ะนี่จริงคนในพื้นที่เขาจะรู้กันหมดนั่นแหละ